ที่รัชบุรีนะครับมีสารแม่หญิงทัพแก้วกุมารทองอินทนิน
ที่ชาวบ้านก็นับถือศรัทธานะครับก็ไปขอโชคขอลาบนะไปขอสิ่งต่างกันบ่อย
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติด
เธอก็เลยมาแก้บนนะครับนุ่งขาวห่มขาวมานะครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อน้ำพึ่งนะครับอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวราชบุรีนี่แหละ
มาทำพิธีแก้บนกับพี่สาวชาวบ้านก็มากันยี่สิบกว่าคนนะครับเนี่ยฮะ
มาถึงก็มาจุดทูบไหว้นะครับสารแม่หญิงทัพแก้วกุมารทองอินทนิน
อยู่ที่วัดช่องลมพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เอาคณะวงละครชาตรีวาสนานาตสินรัชบุรีมารำถวายด้วยนะครับ
มีเครื่องเส้นนิมนต์พระมานะครับสวดอุทิศส่วนกุศล
ตอนที่นางรำกำลังไล่รำเพื่อถวายเพื่อแก้บนให้กับเธออยู่เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะอยู่ดีเนี่ย
เธอก็ลุกขึ้นไปเดินไปนั่งอยู่บนศาลกลางศาลเลยฮะ
สารเจ้าแม่กลางศาลตรงนี้เลย แล้วเสียงก็เปลี่ยนเป็นเหมือนกับ คุณยายแก่
บอกให้ร้องเพลงเสียงดังคือชาวบ้านที่มานี่อึ้งเลยตะลึงกันหมดเลยฮะ
คือปกติใครจะไปกล้าขึ้นไปนอนอยู่บนศาลอย่างนี้ แล้วนอนท่าอย่างเงี้ย เห็นไหม เออ ใช่ ค่ะ
คนก็แบบโอ้โหเอาดอกมงดอกไม้เอาไปถวายคิดว่าเจ้าแม่มาเข้าร่างแน่นะ
แบบสักพักนึงเอ้า เปลี่ยนจากลักษณะเหมือนคนแก่ กลายเป็นเสียงเด็ก
ร้องขอกินขนม กินน้ำอัดลม
อะไรอย่างนี้กินน้ำส้มน้ำหวาน
นี่ฮะโอ้โหชาวบ้านก็ตะลึงไปอีก
ทีนี้ก็เลยโอ้โหวุ่นเลยฮะตอนกุมารเข้าสิงเนี่ย

อะไรมา หยิบเองเลยแม่รู้

เขาหยิบวันนี้เขาหยิบห้าก่อนแล้วก็ไปสองหนึ่งศูนย์

คือตอนแรกเนี่ยที่เป็นเสียงผู้หญิงแก่แล้วก็นอนอยู่เนี่ย
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นองค์แม่หญิงทัพแก้วมาเข้าร่าง

หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นกุมารทอง
กุมารอินทนินมาเข้าร่าง
ตอนแรกตอนที่เป็นองค์แม่หญิงทัพแก้ว

บอกหยิบให้หน่อยแต่บอกหนูไม่กล้าหยิบเดี๋ยวแม่ดุเดี๋ยวแม่เอ็ด

ลักษณะคาบขึ้นมาแทน ก็แล้วแต่ท่านจะเห็นนะฮะ
เหตุการณ์ยังไม่เสร็จนะครับทุกผู้ชมครับยังไม่จบนะครับ
พอเปลี่ยนจากผู้หญิงแก่เป็นเด็กเสร็จต่อมาเสียงของผู้หญิงคนนี้
จากเด็กกลายเป็นเสียงผู้ชายแก่ครับ เสียงชายแก่แล้วยกมือขึ้นมาด้วยนะฮะ
คือองค์แรกที่ประทับร่าง ชาวบ้านเชื่อว่าคือแม่หญิงทัพแก้วนะฮะ
หรือไม่ก็แม่ย่าตะเคียนทองนะครับเพราะว่าเคี้ยวหมากด้วยนอนกระดิกเท้าด้วยนะครับ
เอามือตบสะโพกฟังเพลงสบายอารมณ์ อ่าองค์ที่สองก็คงเป็นเด็กผู้ชายเนี่ย
คงเป็นกุมารทองอินทนินลูกของแม่หญิงทัพแก้ว
พอกุมารออกปุ๊บนะฮะผู้หญิงคนนี้นิ่งไปชั่วขณะ
ชาวบ้านมาเขย่าตัว พอเขย่าตัวเธอรู้สึกตัว
พูดออกมากลายเป็นเสียงผู้ชายขอยาสูบหน่อย
ชาวบ้านเชื่อว่าองค์สุดท้ายคือพ่อปู่ดำฮะ
เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่แถวนี้มานานแล้วคือสามองค์ติดติดมาเข้าร่างเธอ
พอเธอได้สติขึ้นมานะฮะคือนานเป็นชั่วโมงนะครับ
คือลักษณะแบบมึนงงไปเลยแล้วเธอบอกเธอไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น
จะไม่รู้ จะรู้แต่ว่าเนี่ย กินบุหรี่มากๆว่างเต็มปากเลยนะ เรา
ขอแล้วเราได้อย่างเงี้ยเราก็มาถวายตอบแทนแล้ว
เราก็ขอไปใหม่ แล้วจะขอยังงวดนี้ขอยัง

ไม่เคยขอสักทีเลย ทีแล้ววัน
แม่หญิงทัพแก้วกุมารทองอินทนินอยู่ที่วัดช่องลม
อำเภอเมืองจังหวัดรัชบุรีนะครับ ศาลแห่งนี้มีตำนานมาจากต้นตะเคียนทองคู่ ค่ะ
ที่เป็นต้นไม้อยู่คู่กับวัดช่องลมมีอายุประมาณแปดร้อยปีนะฮะ
เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยแปดคนโอบนะครับ
เคยถูกฟ้าผ่าใส่หลายครั้งแล้วแต่ยังไงต้นตะเคียนคู่นี้ก็ไม่ตายนะฮะ
ต้นไม้ต้นนี้นะฮะก็ไม่ตายนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็เคยยืนต้นตายอยู่นานแปดเดือนแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ฮะค่ะ
เป็นแบบนี้สามครั้งครับต้นไม้ต้นนี้นะครับ
ตอนนั้นวัดกำลังหาไม้มาแกะสลักเป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์
หลวงพ่อวัดช่องลมท่านจึงอธิษฐานบอกกล่าว
แล้วก็ได้นิมิตตอบรับจากแม่ย่าตะเคียนทองหรือว่าชาวบ้านเรียกว่าแม่หญิงทัพแก้ว
นิมิตหลวงพ่อนะฮะแม่ย่าตะเคียนทองมาบอกว่า
ให้นำร่างต้นตะเคียนมาสร้างเป็นพระพุทธรูปได้เท่านั้น
เราจะสละร่างให้ แต่ห้ามนำร่างเราไปทำอย่างอื่นเด็ดขาด
หลังจากนั้นต้นตะเคียนที่ยืนต้นตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ย
ตั้งหลายรอบเนี่ยคราวนี้ไม่ฟื้นกลับขึ้นมาอีกเลย
แต่กลับมีต้นตะเคียนทองสองต้นเกิดขึ้นมาใหม่แถวแถวใกล้ใกล้กัน
ค่ะก็เลยเชื่อว่าต้องเป็นลูกของต้นตะเคียนต้นนั้นที่ยืนต้นตายโอ้โห
ต่อมาทางวัดก็ได้นำต้นตะเคียนทองคู่มาแกะสลักเป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับหลวงพ่อแก่นจันทร์นะฮะซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดรัชบุรี
เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท สร้างเป็นองค์จำลองแต่ขนาดเท่าองค์จริง
ตั้งประดิษฐานไว้ที่โบสถ์วัดช่องลมนะฮะ
แล้วก็เป็นความบังเอิญด้วยนะครับที่คุณลักษณะของตะเคียนต้นนี้
เป็นสุริมงคลตามความเชื่อคนโบราณเพราะมีครบสามอย่างนะครับ
ก็คือเป็นต้นตะเคียนทองคู่นะฮะแล้วก็เกิดขึ้นมาในวัด
แล้วเงาของต้นตะเคียนเนี่ยทอดลงไปในคลองเรียกว่าตะเคียนคุ้มครอง
แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าต่างนานาถึงความเฮียนของแม่หญิงทัพแก้ว
อย่างเช่นเคยมีพระในวัดเอาต้นตะเคียนที่เหลือนะ
ไปทำโต๊ะทำเตียงนอนค่ะอ่าเพราะว่ามานิมิตบอกหลวงพ่อไปแล้ว
ตอนที่จะสร้างพระพุทธรูปว่าสร้างพระได้เท่านั้น นะฮะ
ปรากฏว่าพระรูปนั้นอยู่ดีเดินไม่ได้เป็นเดือนนะครับต้องมาขอขมานะฮะ
แล้วหากใครคิดไม่ดีเดินผ่านศาลเนี่ยจะถูกท่านชี้หน้า
ชาวบ้านบอกว่าเรื่องลี้ลับแบบนี้เนี่ยนะฮะเล่ายังไงก็ไม่หมดเพราะเจอกันเยอะมาก
ปัจจุบันศาลนะครับตั้งอยู่ท้ายวัดช่องลม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลมีสามอย่างนะฮะมีสามองค์
คือแม่หญิงทัพแก้วมีกุมารทองอินทนินชาวบ้านมักมาขอโชคขอลาบอยู่เสมอนะครับ
ส่วนพ่อปู่ดำเนี่ยชาวบ้านจะมาขอเรื่องของการให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนี่นะครับค่ะ